แต่พูดถึงเวลาที่เรารับประทานอาหาร

บางทีเราก็อยากจะให้มีอารมณ์ร่วม

กินข้าวอยู่มันต้องบรรยากาศดี
มีความสุขแล้วถ้าเกิดว่ามันเกิด

จะมีความสุขกับการกินอยู่หรือเปล่า
โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาเอาเอาเอาเอาโอ้โหแทบหงายหลัง
ทำกับพี่เขาได้ลงคอดูสิคะทางพี่ผู้ชายเขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ใช่ไหม
กับคุณตาคุณยายกำลังแบบเพิดเพลินอร่อยเลยทีเดียว
แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยค่ะภารกิจการกันแกล้งกันก็เกิดขึ้น
ด้วยการเอาลำโพงตัวใหญ่เลยนะไปวางไว้ข้าง
แล้วเจ้าลำโพงอยู่ก็ดังขึ้นมาตกอกตกใจตกเก้าอี้กันไปเลยคุณ
แบบนี้ค่ะตกใจสุดขีดค่ะเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเออบรรยากาศมันก็ดูเงียบเหมือนกันเนาะ
อยู่มีเสียงอะไรดังโพงขึ้นมาแบบนี้เอ้าดูเอาจริงนะ
ดูทรงแล้วเนี่ยทั้งโต๊ะเนี่ยคุณตาคุณยายก็ตกใจเหมือนกัน
แต่คุณพี่คนนี้ตกใจสุดอันนี้ก็โอ้โหต้องบอกว่าเอ็นดูอะ
ดูคุณตาคุณยายด้วยแล้วก็สงสารคุณพี่เขาด้วย
คราวหน้าคราวหลังถ้าตกใจรุนแรงขนาดนี้มีหวังกระโดดออกนอกบ้านหนีไปเลย
แมวยังไม่ตกใจแรงขนาดนี้เลยคุณดูสิเนี่ย
เอาจริงถ้าเกิดว่ากินแบบว่าสมมุตินะต้มยำไหม
เออกระเด็นทำไง เออแล้วสำลักนะ

เนี่ยอันตรายเหมือนกันนะตอนทานข้าวทานอาหารเนี่ยค่ะ
เขาโบราณเขาว่าอย่าไปแกล้งอย่าไปคุยกันเดี๋ยวมันจะติดคอมันจะสำลักเนอะ
ก็เป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะเอามาให้ดูกันเรียกรอยยิ้มแหละ

เป็นห่วงอย่าไปแกล้งกันตอนกินข้าวแต่ว่ามัน สนุกจริง